ก็เตือนกันนะฮะเรื่องของพายุ
เรื่องของฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงในช่วงนี้นะฮะ

ก็คืออาคารหรือว่าโดมของเรียนพังถล่มจนมีคนตาย

เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ชายภูมินะครับ
ปรากฏว่าหลังคาโรงจอดรถโอ้โหขนาดแปดคูณสี่สิบเมตรเนี่ย
มันปลิวและอย่างที่บอกว่าลมเวลาลมมามันวูบเดียวมาแรงขนาดนี้เลยนะครับ
อ๋อ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นกล้องวงจรปิด
นี่ครับ
คุณผู้ชมฮะเป็นกล้องวงจร
ที่ถ่ายไว้ตรงบริเวณลานจอดรถของโรงพยาบาลชายภูมิ

เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่รถเข็นผีสิงนะ
แรงลม แรงลมมันพัดมาขนาดนี้เลยค่ะ
ขอดูภาพที่ลานจอดรถอีกทีนะฮะ
คือตอนแรกเนี่ยลักษณะแค่เป็นฝนตกธรรมดานะครับ
แต่ปรากฏไปมาขอดูที่ลานจอดรถ
เหมือนฝนตกธรรมดาไหม รถคันอื่นยังขับเข้าขับออกตามปกติเลย ใช่

แต่อย่างที่ชาวบ้านบอกจริงคุณฝนตกมาไม่นาน
เวลาลมมามันลมมาวูบเดียว วูบเดียวพัดถล่มเลย ใช่
คุณผู้ชมฮะอาจจะไปต่ออีกคลิปหนึ่งสิครับ
ที่มีลมพัดนะฮะเพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าฝนมันตกธรรมดา
แล้วก็ลมยังไม่แรงมากสักพักพอลมแรงแล้วนะฮะ
ก็จะเห็นที่ลานจอดรถนะฮะที่ หลังคาของโรงจอดเนี่ยมันปลิวเลย
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วก็ซัดเอาหลังคาเห็นไหมลมวูบเดียวหลังคาปลิวเลยนะครับ
และหลังคาไม่ใช่เบานะไม่ใช่เต็นต์ธรรมดานะคุณ

ขนาดกว้างแปดเมตรยาวสี่สิบเมตร
ที่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลใกล้กับตึกสิบชั้นเนี่ย

และทีนี้พอมันปลิวเปิดเปลืองไปทั่วกระแทกทั้งรถที่จอดอยู่
แทกเสาไฟฟ้าและโดมอเนกประสงค์อีกฝั่งของถนนเลย

คุณผู้ชมดูสิฮะทับรถยนต์รถกระบะของแพทย์พยาบาล
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและประชาชนพังเสียหายไปเลยฮะสิบห้าคันนะครับ
มีรถยนต์และรถกระบะสภาพใหม่ป้ายแดงนะฮะ
แล้วก็สภาพเก่าใช้งานมาหลายปีบางคันในหลังคายุบทั้งหมดเลยนะครับ
บางคันยุบบางส่วนบางคันก็เสียหายเล็กน้อยนะครับ
รวมมูลค่าความเสียหายเป็นล้านนะฮะยังประเมินไม่ได้นะครับ
เพราะดีไม่มีใครอยู่ในรถแล้วก็ในร้านจอดรถนะฮะ
จึงไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าฝนมันตกคนก็อยู่ในอาคารนะคุณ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
คนถ่ายคลิปเนี่ยร้องตะโกนเสียงดังด้วยความตกใจ
แล้วก็กล้องวงจรปิดอย่างที่บอกว่าจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
คุณผู้ชมฮะญาติของผู้ป่วยที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟัง
อันนี้ตอนแรกนึกว่ารถเข็นผีสิง

ไม่ใช่นะฮะแรงลมนะครับ
ผู้ป่วยคนหนึ่งมาเฝ้าไข้อยู่ที่ชั้นห้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
ลงมาจากหน้าต่างเห็นฝนตกหนักมีลมกระโชกแรง
เขาบอกเห็นกับตาเลยว่าหลังคาโรงจอดรถมันลอยขึ้นแล้วก็ปลิวว่อน
ไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าโดมฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ตกลงมาทับรถจนเสียหายจำนวนมากนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เราไปสำรวจตรวจสอบความเสียหาย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูความเสียหายในช่วงสายที่ผ่านมา
คุณดูสิ ดูภาพนี้สิฮะ

หลังคามันเปิดเปลืองขึ้นไปตั้งฉากแบบนี้เลย

แล้วดูสิมาทับรถที่จอดอยู่ตรงนี้
ขนาดของหลังคาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะ
รวมถึงโครงเหล็กแปดคูณสี่สิบเมตร
ถูกพัดขึ้นไปปลิวขึ้นไปจนเป็นสภาพแบบนี้ได้นะครับ
ก็ทางรองผู้มนวยการโรงพยาบาลชัยภูมินะออกสำรวจความเสียหายนะครับ
ก็พบว่าทั้งหลังคาโครงสร้างลานจอดรถทั้งหมดเสียหายหมดนะครับ
รวมถึงอาคารบางส่วนใกล้ลานจอดก็เสียหายเหมือนกันนะครับ
อกจากนี้ยังให้เจ้าหน้าที่ต้อง จัดแต่งต้นไม้
กิ่งไม้ที่หักโค้นตามถนนออกไปให้หมด
แล้วก็แก้ไขไฟฟ้าที่มันดับด้วยยังโชคดีไม่ดับเข้าไปในอาคารนะครับ
ว่าวันนี้โรงพยาบาลคงเปิดให้บริการได้ตามปกติฮะ ค่ะ

นี่เนาะ เมือง ในส่วนของโรงพยาบาลที่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นก็มีบริเวณนี้นะครับ เป็นลานจอดรถข้างโดมอเนกประสงค์ของโรงพยาบาลชัยภูมินะครับ อันนี้ก็จะมีรถยนต์ได้รับผลกระทบประมาณ สิบห้า คันนะครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีต้นไม้ที่หักโค่นบ้างบางส่วน มีกระจกแตกบ้างนะครับรวมถึงฝ้าเพดาน อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่เป็นลิฟต์ขนส่งผู้ป่วยนะครับ ที่อาคารภูมิสวัสดิรักษ์นะครับ
ทั้งหมดนี้เราก็สำรวจความเสียหายนะครับ
กำลังดำเนินการสำรวจความเสียหายแก้ไขอยู่นะครับ
ที่สำคัญก็คือว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่มีผู้รับบาดเจ็บเลย โอ้โห
ประกันครอบคลุมตรงนี้หรือเปล่า ใช่เจ้าของรถกระบะคนหนึ่งนะ
บอกว่าจอดรถไว้ที่ลานจอดรถเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปนอนเฝ้าญาติที่รักษาตัวในตึก
ผู้ป่วยตอนเกิดพายุและฝนตกหนัก
ไม่กล้าลงมาดูรถกระบะเลยนะครับ

พบว่าโอ้โหรถก็โดนคุณโดนทับไปหมด

ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เลย
นี่หลังคาอื่นมันยังไม่ไปนะ

ไปนะ เดี๋ยวต้องไปดูไงความมั่นคงแข็งแรง
เพราะไม่รู้หลังจากนี้พอลมพายุมาแล้วเนี่ย

ช่วงนี้นะต้องระวังให้หลังคาแบบนี้
หรือว่าโดมอะไรต่างที่โรงเรียนด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
เตือนกันตลอดแหละสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
ต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาเนี่ยนะคะ